คุณเจมส์คะฉ่ำๆไปแล้วนะคะกับแก๊งป่วนนะคะ
รู้คำถามแล้วค่ะอุปกรณ์ห่อของขวัญปกติ
เคยห่อเองไหมหรือว่าไปซื้อแล้วก็ห่อมาเลย

ถ้าเคยใช้มาบ้างเคยห่อมาบ้างเคยซื้อมาบ้าง

ความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบป่ะคะเนี่ยเข็นมาเร็วเชียว

คุณคะนี่คืออุปกรณ์การห่อของขวัญค่ะอันแรกนี่ค่ะเป็นลิฟต์บิ้นนะคะใช้ตกแต่งกล่องของขวัญเนาะหลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องแบบมีจับมุมจับจีบนิดนึงหลังจากลิฟต์บิ้นแล้วอ่าเราก็ต้องมีโบว์นะคะอันนี้เป็นโบว์ใหญ่เลยนะคะเพิ่มความรูหราไฮโซโบว์ใหญ่นี่เก๋นะคะอันนี้ตามไซส์เลยนะคะ

ก็มีตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไป สิบ บาทขึ้นไปครับ ค่ะเอาละค่ะพร้อมยังคะคุณเกม ให้พี่นิดพิเคราะห์ไปก่อนนะคะระหว่างนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าถนัดหรือเปล่าแต่คุณเกมคะเป๊กมีเวลาให้ทั้งหมดหกสิบวินาทีพร้อมไหมคะ พูดหวานๆหน่อยมองตาแล้วพูดมาว่าพร้อมครับคุณเป๊กกี้ที่สวยที่สุดในโลก ครับ อ่า พร้อมครับคุณเป๊กกี้ที่สวยที่สุดในโลก พร้อมค่ะดูจากแววตาของเขาเขาชอบผะอืดผะอม
งั้นเรามานับถอยหลังกันเลยค่ะคุณเกมมีเวลาหกสิบวินาทีเรียงให้ถูกค่ะจากถูกที่สุดไปหาแพงที่สุดพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ผ่านไปแล้วครึ่งวินาทีอ๋อแหมให้เวลาเยอะไปนะคะ ผ่านไปแล้วสิบวิค่ะ
หาให้เจอค่ะจากถูกสุดไปแพงสุดค่ะผ่านไปแล้วค่ะยี่สิบวินาทีเหลือสี่สิบวินาที
ดูเขาช่างสับสน ดูเขากังวล ดูเขาต้องการการผายปอด เออไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะฮะ
เขาสับสนเล็กน้อย เขาสับไปสับมา
สามารถใช้เวลาให้คุ้มค่าหรือขอหยุดเวลาก็ได้
หยุดเลยครับ ขอหยุดเวลานะคะ โอเค มาตรงนี้เลยค่ะคุณเกม
มั่นใจกับสิ่งที่เรียงไหมคะ ไม่มั่นเลยเหรอ? ไม่มั่นเลยครับ
แต่ขอหยุดเวลานะทำไมอะ เพราะว่า น่าจะสมองได้เท่านี้แล้วครับตอนนี้
อันนี้ได้เท่านี้จริงๆเท่าที่คิดได้จริงๆดูจากตรงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเปิดก็ได้เอาแจ็คพอตไปเลยแล้วกัน
ทำไมคะดูลำเอียงเหรอคะมันเห็นชัดเจนอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าไม่เห็นชัดเจนขนาดนั้นเป๊กก็ต้องเฉลยแล้วค่ะพร้อมจะฟังคำเฉลยนะคะ
เริ่มจากโบใหญ่อันนี้เลยค่ะราคาตั้งต้นนะคะอยู่ที่
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท แพงไปไหมคะสำหรับโบนี้
แพงไป ราคาคือคิดว่าน่าจะถูกกว่านี้อีกหน่อย มันมันแพงนี่แหละครับแต่ผม
ว่าผมน่าจะเรียงผิดแล้วล่ะ

อย่างนั้นมาเติมความอุ่นใจหน่อยแล้วกันนะคะ
กับข้อที่สองค่ะลิฟต์บิน
ที่อยู่ตรงหน้านี้จะต้องแพงกว่า๑๓๕บาท
และลิฟตบิ้นม้วนนี้ราคาอยู่ที่
และราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองบาท
โอ้ยเปิดมาข้อแรกนะคะ ก็โดนซะแล้วล่ะค่ะคุณเกม นิดเดียวก็ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ยังว่างเปล่าอยู่เลยนะคะ และที่สำคัญ นิดเดียวเอง ใช่เลย
ตอนนี้อดลุ้นรับโบนัสแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเหลือเพียงแต่ว่าสะสมกับข้อที่เหลือว่าจะแพงขึ้นตามลำดับหรือเปล่านะคะมาดู
นี้ค่ะจะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทสำหรับกระดาษห่อของขวัญสี่แผ่นตรงนี้และราคาอยู่ที่
เอาล่ะคุณคะมาเริ่มกันใหม่ค่ะ
ที่เทปใสพร้อมเครื่องตัดตรงนี้เลยนะคะ
ราคาจะต้องแพงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท

ก็อยากช่วยให้เงินเขาแต่ตัวเป๊กเองก็ยังเดือดร้อน

ขอให้แพงกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
และเทปใสราคาอยู่ที่

คุณคะไม่น่าเชื่อเลยว่าเทปใส่มันจะถูกกว่าโบใหญ่อันนั้น
แต่ก็ถูกกว่าจริงคุณคะ

ยังโบเบอยู่เลยค่ะ

การ์ดของขวัญ Happy Birthday ตรงนี้

เทปไส
และราคาการ์ด

เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคา
ที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่าครับ

ราคาหกสิบบาทและชิ้นที่
ราคาสูงที่สุดคือโบติดของขวัญราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
ซึ่งคุณเกมเลือกวางไว้ตำแหน่งแรกทำให้ตอบผิดทุกตำแหน่งนั่นเอง
คุณคะ มองภาพลักษณ์นี้ภาพสวยนะ
มีราคาตั้งต้นแล้วที่เหลือผิดหมดเลยอะ วันนี้ขอบคุณคุณเกมากนะคะอยากจะประกาศตรงนี้เลยว่า ใช่
ลองคิดดูนะ นี่ขนาดวันเกิดแฟนเขานะมันจะทำเซอร์ไพรส์แฟนนะ ซื้อบ้านแถวพุทธมณฑลหลังยี่สิบห้าล้านเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แฟนมันนะ ขนาดไหนพี่ อ้าว คือจะคุยว่าบ้านรวยพี่รวย
คนเรามีลูกรวยมันต้องคุยกันหน่อยเว้ย

นี่นี่ตอนนี้ทัวร์นี้รถเมย์ไม่เคยนั่ง

รวยจริง รวยจริง

ผมรวยจริงทำไมลูกผมต้องไปยังไง

โอ้ยบอลเอ้ย
ลูกชายฉันน่ะดิน้องแดเนียล

เขาก็ทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แฟนเขาเหมือนกัน

ซื้อเบอร์โลลี่

Limited

ใช่ไหม ประกอบนอกทั่วโลกมีอยู่สามคันอยู่บรูไนสองคันแล้วก็ลูกชายฉันเนี่ยซื้อเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนคันหนึ่ง แปดสิบล้าน โอ้ย อ้าวเป็นไงลูกแก

ก็ดีใจอะเห็นลูกมีงานมีการ

มีผู้ชายเอาบางคนเอานี่มาให้บ้านพร้อมที่ดิน

สี่ เออแล้วอีกคนมันก็เอาอันนี้มาเว้ย

นคร

สรุปลูกนาคอมรวยสุดครับ
อ่าสนุกกันจัดเต็มไปแล้ว
ตอนนี้ได้เวลาคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านนิตยาไก่ย่างสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

งั้นก็ซ้อมไปเลยเตรียมความพร้อม ทำอะไรบ้าง
ไปเอาพ่อนาคขี่คอมา ตาเดดาดาดาดาดา

แกเป็นใคร
พ่อนาค แล้วเธอ
แม่นาค

ง

คลุกแป้งแล้วเตรียมลงกระทะได้เลย

โอ้โห บ้าเอ้ย